คุณผู้ชมคะช่วงโควิดแบบนี้หลายคนมีอาชีพเสริมโดยเฉพาะดารา

ตอนนี้ขยายสาขาสามสาขาแล้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าตัวเนี่ยเดินทางไปเองแทบทุกสาขาเลย
ก็แบบนั้นด้วยแล้วก็เรื่องความสะอาดด้วยอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
สาขาเนี่ยมีทั้งรัชดา สามสิบสอง ทาวน์อินทาวน์และบางใหญ่ที่เพิ่งจะเปิดใหม่เมื่อสัปดาห์ก่อน
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมพี่ก๊อฟได้นำเรื่องราวของหญิงสาวคนนึงที่อินบล็อกมาหาเขา
พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ที่ทำงานปิดไม่มีเงินเดือนเช่าห้องอยู่แถมยังมีลูกอีกสี่คนที่ต้องเลี้ยง
ถ้าเป็นไปได้อยากจะขอหมูปิ้งสักไม้มาให้ลูกกินได้ไหมคะ

ซึ่งทันทีที่พี่ก๊อฟได้ส่งหมูปิ้งถุงโตไปให้ที่บ้านหลายถุงพร้อมกับขนมอีกนิดหน่อยนะคะ
เจ้าตัวก็ยังบอกอีกว่าถ้าใครเดือดร้อนไม่มีข้าวกิน
ก็ให้มารับข้าวเหนียวหมูปิ้งที่ร้านได้ฟรีนะคะย้ำเลยนะว่าฟรี
ช่วยเหลือกันในยามลำบากซึ่งทางร้านเนี่ยจะจดบินเอาไว้
แล้วพี่ก๊อฟจะไปจัดการเองพร้อมกับบอกว่า
ผมไม่ได้คาดหวังความร่ำรวยจากอาชีพนี้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
ผมหวังแค่พอมีงานทำเลี้ยงชีพ
มีสาขาที่พอเป็นฐานให้กับน้องในทีมที่ว่างงาน
กำไรบางส่วนหากช่วยกันได้ผมก็ยินดีเสมอ
โอ้โหพี่ก๊อฟใจพี่นี่ใช่ หิวหมูปิ้งพี่ก๊อฟ
หล่อมากและที่สำคัญคือเราสองคนเนี่ยเตรียมจะอุดหนุนแล้ว
แล้วก็ฟังชัดนะคะถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าหิวจริง
ไม่มีเงินจริงเดินทางไปได้ทั้งสามสาขาเลย
ไปแจ้งความประสงค์เลยว่าอยากจะขอทานหมูปิ้ง
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีกำลังทรัพย์พอจะซื้อได้อยู่

เพราะว่าก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับอีกหลายคนเลย
แล้วก็เป็นคนที่ใจดีที่หนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ